แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

ปลุกแรงๆ เดี๋ยวจะเท่กว่านี้

ตื่นนะคะมาที่ข่าวแรกของเราวันนี้

มาแล้ว Comeback แล้วนะจ๊ะแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ comeback คนเดียว

แอนนี่คู่กรณีของคุณพลอยนั่นแหละ
เขาออกงานกันครั้งแรกด้วยค่ะ

หรือจะมีรูปคู่ให้ดูกันไหมไปติดตามค่ะ
ออกงานคู่แล้วเหรอนี่ไง ออกงานคู่

เขาบอกว่าเป็นที่จับตาของเหล่าขาเมาส์เลยทีเดียว
สำหรับการออกงานร่วมกันเป็นครั้งแรก
บอกว่าคอนเซ็ปต์ของงานมันตรงกับรายการที่ทั้งคู่เขาทำด้วยกัน

ก็เลยตกลงใจรับงานอีเวนต์ก็เลยละกัน
แต่ว่าไม่อยากให้ใครจับขึ้นมาเป็นประเด็นอีก

อ้อนวอนด้วยว่าขอพื้นที่ในวงการบันเทิงให้ตัวเองได้เดินหน้าต่อไปด้วยได้ไหมล่ะ

ก็ทำให้ผู้จัดละครร้าย
แต่หลายคนเสนอบทหนุ่มเจ้าชู้มาให้เขาแสดง

โอกาสไงเออจะได้เล่นง่ายหรือเปล่าไม่รู้อะ
ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะสมในช่วงเวลานี้นะ

มันมีข่าวมีข่าวแบบนี้จะมาให้เขาเล่นบทเจ้าชู้อีก

ปีเตอร์ว่ายังไงโอเคหรือเปล่า?
หลายคนเนี่ยอยากให้ออกงานแบบว่าทั้งทีม

มันเป็นประเด็นที่หลายคนเข้าใจผิดมาตั้งนาน

ถูกต้องเพราะว่าพยายามจะเลี่ยงอยู่แล้วครับ

แต่ว่าคนที่จะดูทางบ้านบางคนก็ยังมีบ้าง

ก็พยายามจะให้มันไม่เกิดประเด็นมากกว่าครับ

ตอนนี้ครับทุกอย่างมันก็จะ เดินหน้า
แล้วก็ราบลื่นสำหรับทั้งผมและพลอย

แสดงเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างนี้ครับซึ่งผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะอย่างนี้ครับ
ก็เลยปฏิเสธไปหลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
แต่ดูจากการตอบของปีเตอร์เขาดูผ่อนคลายมากขึ้นนะ ใช่

ตอนแรก อยู่ตอนนี้เขาเริ่ม ทุกอย่างลงตัวมากขึ้นอะฉันว่านะ ตอบได้ สบาย
ส่วนเรื่องการหย่ากับคุณพลอยพลอยพันธ์นะคะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการร่างเอกสารการหย่าค่ะ
ซึ่งก็ยังมีข้อตกลงบางเรื่องที่ยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ
เห็นไม่ตรงกันแล้วก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้แหละ
ซึ่งปีเตอร์เองขอไม่ลงลึกถึงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเหมือนเรื่องที่ผ่านมาอีกค่ะ

อืม คือจริงก็ไม่ได้เหมือนว่าออกงานคู่หรอก
มันก็มีอีกหลายคนในแก๊งในรายการของเขา
แต่ว่าหลักแล้วเขาเป็นพิธีกรหลักคู่กันถูกไหมล่ะ
แต่ว่าจะบอกว่าออกงานคู่ก็ไม่ถูก